มาแล้วฮะท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านนายกก็มาอวยพรปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะฮะ
ให้มีความสุขในช่วงเวลาเทศกาลแห่งความสุขนี้ร่วมกันนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยกล่าวตอนหนึ่งว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ถือได้ว่าเป็นปีมหามงคลและเป็นปีแห่งความปลื้มปิติยินดีของคนไทยทั้งชาติ
ที่ได้พร้อมใจกันถวายความจงรักภักดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันและความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทย
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนาน
และในห่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่นี้
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขกับครอบครัว
ส่วนผู้ที่เดินทางสัญจรก็ขอให้มีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
คำนึงถึงความปลอดภัยทั้งตนเองและผู้อื่นครับ
ห่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่นี้
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนทุกท่าน
จะใช้ช่วงเวลาในเทศกาลแห่งความสุข
ร่วมกับครอบครัวญาติมิตรและพี่น้อง
ด้วยความรักความสามัคคีมีความเอื้ออาทรต่อกัน
สำหรับผู้ที่เดินทางสัญจรเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่
ขอให้มีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
และคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น
เพื่อทำให้เทศกาลแห่งความสุขนี้

และเป็นพลังในการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
ด้วยความสุขความสดชื่นสมหวัง
และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดไป
จากฟังท่านนายกปัจจุบันแล้ว
ยังมีอดีตท่านนายกรัฐมนตรีมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คอวยพรปีใหม่ด้วย
ก็คือนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
บอกว่าสวัสดีปีใหม่แด่พี่น้องชาวไทย
ขอส่งความปรารถนาดีมายังทุกคน
ให้มีภูมิต้านทานต่อภาวะเศรษฐกิจ
ขอให้ผู้ที่ ไม่น่าจะดีนักของปี
เตรียมใจกันพร้อมต่อความผันผวน
แล้วก็บอกว่าขอให้ผู้ที่ตกงานมีโอกาสกลับมา

ขอให้ผู้ที่มีหนี้สินฝ่าฟันอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่น
ขอให้คนไทยกลับมามีโอกาสทำมาหากินที่ดีอีกครั้ง

ที่แท้จริงได้ทำหน้าที่ตามสัญญา

เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
เพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน

ที่จะส่งผ่านไปถึงฝากฝั่งของการเมือง
ก็ขอให้เป็นปีหนูทองที่ดีของทุกคนนะคะ ไม่รู้จะเป็นหนูทองหรือว่าหนูผีนะ
ว่าเป็นหนูผีหรือเปล่าไม่รู้ไม่อยากให้เป็นเผาจริงนะอยากให้มันดีขึ้นเรื่อยอยากให้มีเงินมีทองแล้วก็